ขายได้หลายพันเลยนะครับ ดูดิ สวยงาม ปั้นจากขี้เลื่อยเหรอ แล้วที่
สำคัญมันเป็นฝุ่นขี้เลื่อยด้วยนะที่แบบเล็ก มากเลยครับ คือ
พาไปที่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา
ไปเจอกับช่างฝีมือคนนี้ก็คือคุณนิกรจันจรัสหรือช่างน้อย
นี่อายุสี่สิบแปดปีเองนะมีอาชีพเป็นเกษตรกรแต่เขาใช้เวลาว่างจากการทำไร่ทำนาเนี่ย
เขาบอกว่าเขามีความสามารถเฉพาะตัวในการทำงานฝีมือก็คือนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นมังกรอย่างที่เห็น

โอ้โหใหญ่โตเลยสวยงามดูสวยงาม
อย่างแรกเลยนะฝุ่นขี้เลื่อยไปเอามาจากไหนทำไมถึงเอามาปั้นได้ขนาดนี้
เขาบอกว่าเขาต้องสั่งซื้อมาเลยนะจากทางภาคเหนือนู่น
แล้วก็มีกาวด้วยกาวลาเทคนั่นน่ะไอ้ขาวๆเหนียวๆนั่นแหละอย่างนั้น
แล้วก็มีโครงเหล็กขึ้นรูปจากนั้นหาแบบที่จะปั้น
หรือจินตนาการมันขึ้นมา วาดลวดลาย นั่งเป็นแบบเป็นโครงคร่าวๆขึ้นมาก่อน

แล้วเขาจะทำการเริ่มปั้นเนี่ยนะฮะก็ทำการปั้นไอ้ที่เลื่อยนั่นน่ะ
มาทำให้เป็นก้อนค่อยปั้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับ
อย่างมังกรตัวเนี้ยที่เห็นอยู่อะ โอ้โหความยาวประมาณสักเมตรสี่สิบ ค่ะ
ปั้นเจ็ดวันขายได้แล้ว เก้าพัน บาท

คุณนิกรบอกว่านี่เรียนรู้มาจากรุ่นพี่ที่เป็นทหารพรานตอนยังเป็นนุ่ม
แล้วตอนนั้นเขาก็พัฒนามาเรื่อยแล้วฝีมือของเขา
ดันไปเข้าตานักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
ก็ว่าจ้างตัวเขาเองให้ปั้นหุ่นมังกรเอาไปไว้ที่บ้านของนักการเมืองคนนั้นเลยนะ
แล้วเขาได้รับการว่าจ้างค รานั้นคือจุดเปลี่ยนชีวิต Ibu.
เพราะเขาเนี่ยปั้นเจ้ามังกรขึ้นมาที่มีความสูงสักเก้าเมตรสองตัว
โอ้โหครั้งนั้นได้เงินเป็นแสน
คนเขามีความเชื่อไงในการปั้นพวกรูปปั้นที่เป็นสิ่งมงคล
มังกรบ้างล่ะ นาคบ้างล่ะหรือพญาครุฑ พญา
แล้วสิ่งพวกนี้เอาจริงพอมาปั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันสร้างรายได้ดี
เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากได้แบบนี้ลองโทรไปสอบถามพี่เขาดู
แต่ละราคามันก็แตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียด
เวลาในการทำรวมไปถึงขนาดไซส์ด้วยนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ทั้งสองเบอร์โทรลองโทรไปติดต่อสอบถามดูนะครับ